เปิ้ลหัทยาคุณผู้ชมนี่มาอัปเดตเรื่องราวชีวิตให้เราได้ฟัง
คือพี่เปิ้ลเนี่ยไปงานวงสวงละครเรื่องซุปตาสองห้า
หนึ่งในนักแสดงท่านหนึ่งของละครเรื่องนี้แหละ
ไม่เจอกันพักใหญ่เลยนะพี่เปิ้ลก็เลยเปิดใจกับพี่แจ๊กกะรีนว่าเนี่ย
หลังจากโควิดซาตอนนี้ก็ปรับโหมดมาลุยงานแบบเต็มที่เลย
บริษัทจัดงานอีเวนต์งานแสงและงานดีเจที่พี่เปิ้ลจะกลับมาทำในรอบหลายปีนะจ๊ะ
ส่วนประเด็นดราม่าน้องลูกหนังที่ถอนตัวจากการเป็นสมาชิกเกอร์กรุ๊ปชื่อดังของเกาหลี

เปิ้ลก็บอกว่าพี่เนี่ยนะเคารพการตัดสินใจของลูก
คือน้องลูกหนังเนี่ยไม่อยากจะไปเป็นปัญหาให้กับเพื่อนในวง
ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องเองก็ยังไม่กลับไทยนะคะยังมีเรียนที่เกาหลีอยู่
และถ้าเกิดว่าเรียนจบแล้วก็น่าจะทำงานอยู่ที่เกาหลีเลยค่ะ
แล้วก็น้องหนังก็ไปไปมาค่ะยังยังมีสอบอีกสองวิชา

ไม่น่ากลับนะคิดว่าเขาคงอยากทำงานที่นู่น
เปิ้ลก็เคารพในการตัดสินใจของเขามีเหตุผลของเขา
ว่าไม่อยากทำให้เพื่อนร่วมทีมต้องแบบเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น
เดี๋ยวจะไม่สบายใจเดี๋ยวจะทำงานกันไม่เต็มที่
เขาก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเขาเป็น คนที่ ทำให้คนอื่นต้องเจอเจอเรื่องเยอะ
หรือว่ากระทบกระทบคนอื่นเขาก็ออกมาดีกว่า

ลองดูว่ายังไงพี่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
ส่วนพี่เปิ้ลก็คือละครแล้วก็งานดีเจเนาะที่จะกลับมา
มีละคร เ ออจริง ๆ พี่เปิ้ลก็ทำรุ่นบุกเบิก รุ่นรุ่นตั้งแต่รุ่นสมัยเรดิโออะไรประมาณนี้ค่ะ ดีเจเปิ้ลหัตยามาแล้ว จ้า แปดศูนย์หรือเก้าศูนย์กันเนี่ย
รุ่นบุกเบิกเลยนะคะดีเจเปิ้ลเนี่ยโอ้โหเราฟังกันมาตั้งแต่เด็กเลยล่ะ
เสียงนุ่มทุ้มนะ